เหตุการณ์นี้ที่ชนบุรีค่ะลูกชายมาโพสต์คลิป
ขอความช่วยเหลือว่าแม่ถูกเพื่อนบ้านบุกเข้ามาในบ้านแล้วก็ทำร้ายร่างกาย

พี่ตำรวจใช่ไหมคะ พี่ต้องแจ้งที่ไหนพอดีเขาเข้ามาทำร้ายร่างกายยาย คุณผู้ชมคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
ในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
ป้านางแกก็นั่งล้างจานอยู่หน้าบ้าน
มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน

ผลักประตูแล้วเดินเข้าไปในบ้าน
คว้าก้อนหินจะมาทำร้ายป้านางแล้วมีการยื้อแย่งก้อนหินกัน
ผู้ชายคนนี้ต่อยหน้าป้านางเลยค่ะ
นางก็แย่งก้อนหินมาจากมือผู้ชายคนนี้แล้วก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านนะคะ
ก็มีเพื่อนบ้านเขาก็เห็นเหตุการณ์กันอยู่หลายคน
วันนี้เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราไปตรวจสอบเรื่องนี้ให้เพิ่มเติมนะคะ

ป้านางคนที่ถูกทำร้ายอะค่ะก็คือนางอาจอายุห้าสิบเก้าปีนะคะ
เล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเช้าเจ็ดโมงกว่าสิบเจ็ดมีนาคม

ผู้ชายคนนี้ใส่กางเกงขาสั้น
แต่ใส่กางเกงในทับกางเกงขาสั้น

เขย่าประตูเอามือเอื้อมไป
ป้านางพยายามที่จะแบบดันออกไป

แล้วเขาหยิบก้อนหินที่หน้าบ้านจะทำร้ายป้า
ป้าก็พยายามจะแย่งก้อนหินจากผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุก็เลยต่อยหน้าป้าแกเลยอะค่ะ

แล้วก็ก้มเดินเข้าบ้านมาทีนี้
เดินเข้าบ้านมาก็มาก้มหาอะไร
หาของที่จะทำร้ายเราหรือเปล่าไม่รู้นะ
แต่พอดีไปเจอก้อนหินเขาเอาก้อนหินมา
ยายก็ไปแย่งเอาในมือเขา

ป้านางคือนางอาจสุรินนะคะ
อายุห้าสิบเก้าดูแขนแกนะคะ
มีร่องรอยบาดแผลที่ถูกทำร้ายช้ำม่วงแบบนี้ค่ะ
ลูกชายของคนเจ็บก็บอกว่า
ตอนเกิดเหตุมาช่วยแม่ไม่ทัน
แต่ตามไปดูหน้าผู้ชายที่ก่อเหตุที่สพนขาม
ระหว่างที่เผชิญหน้ากับผู้ก่อเหตุ
ก็ดูเหมือนว่าผู้ก่อเหตุไม่ได้เป็นคนบ้าไม่ได้เพี้ยนไม่ได้อะไร
ก็ดูสติดีพูดจารู้เรื่องนะ
ชายคนที่ก่อเหตุบอกกับลูกชายคนเจ็บว่า

แล้วก็จะมีอาการแบบนี้บ่อย

ลูกชายของคนเจ็บก็มองว่าอ้าว
ถ้าผู้ก่อเหตุเป็นลมชักคุมอารมณ์ไม่ได้
แล้วมีพฤติกรรมแบบนี้บ่อยแล้วยังไงอะคะ
แล้วคนในครอบครัวพ่อแม่ผีน้อง

เดินในหมู่บ้านแล้วไปทำร้ายคนอื่นแบบนี้น่ะเหรอ

แล้วตอนนี้ก็ได้รับการประกันตัวออกมาแล้วด้วยนะคะ

แต่สิ่งที่เขาล้มพักก็คือเขาล้มชักด้านหน้าหมู่บ้านนู่นเลยครับ
ซึ่งบ้านเขาก็ถัดมาแล้วนี่ก็คือเข้ามาในซอย
มันไม่ค่อยนี่ครับ ใช่มันงงงอะพี่ ไม่สมเหตุสมผล
เขาเคยเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วแต่ก่อเหตุในบ้านครับ อืม

ทีมข่าวไปตรวจสอบที่บ้านของคนก่อเหตุค่ะ
อยู่ห่างจากบ้านของป้านางไปแค่ร้อยสองร้อยเมตรเองนะคะ

มีคนอยู่ในบ้านแต่เขาไม่ยอมออกมาให้ข้อมูล
จากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่
ชาวบ้านบอกว่าไม่เห็นผู้ก่อเหตุในหมู่บ้านมาสองสามวันแล้ว
ทีมข่าวติดต่อภรรยาของผู้ก่อเหตุค่ะ

ผู้ชายในคลิปที่ก่อเหตุสามีเธอจริง
แล้วเธอก็ยืนยันว่าสามีเป็นโรคลมชักจริง
ป่วยมาสองปีแล้วแล้วมีอาการตาข้างขวา

วันเกิดเหตุสามีอยู่กับลูกสาวสองคนเธอไม่อยู่บ้าน
สามีออกไปทิ้งขยะแล้วมีอาการ
ตอนนี้ตำรวจก็ให้ประกันตัวออกมา
สาเหตุที่ตำรวจให้ประกันตัวออกมาก็เพราะว่า
สามีเธอก็ไปชักอยู่ในห้องขังบนโรงพัก
เอ้า แกเป็นโรคลมชักเนอะ
เป็นโรคลมชักแล้วตอนแกเข้าไปในบ้านเขาอะ

แล้วแกก็โดนตีเนาะตอนเรา

ก็โดนทำร้าย แล้วทีเนี้ยแกมีปัญหาคือตาข้างขวามองไม่เห็น ตอนนี้กำลังรักษาอยู่อะค่ะ คือคือ คือคือ ค่ะ หรือยังตอนนี้
คือที่ให้ประกันตัวออกมาเพราะแกชักในห้องขังค่ะ
แต่เป็นโรคลมชักก็
ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวอะไรกับการไปทำร้ายร่างกายคนอื่นนะคะ
แล้วเข้าไปในบ้านเขาด้วยไง มัน ใช่ค่ะ
ชักแบบ เป็นโรคลมชักก็คือชักเข้าใจ
แต่อันนี้ชักแล้วชก อันนี้ไปต่อยหน้าใช่ไปชกหน้าคุณป้า
ตำรวจสพนขามบอกว่าก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับคนก่อเหตุนะคะ
ญาติให้นำตัวผู้ก่อเหตุไปรักษาอาการก่อน
แล้วเดี๋ยวจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ยเจรจากันอีกครั้งหนึ่งที่โรงพักนะคะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องก็ต้องดูแลกันดีนะญาติ ใช่ค่ะ
เกิดวันหน้าไปชักอย่างนี้แล้วไปเอามีดไปแทงเขาตายขึ้นมาทำยังไงอะ